สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
วันนี้แม้ว่าฝนจะลดลงชัดเจนแต่สภาพอากาศโดยทั่วไปคาดเดาได้ยากค่ะ
อาจจะเกิดฝนได้ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ
ฝนตอนบนของประเทศวันนี้เกิดจากอิทธิพลสภาพอากาศจากประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
ส่วนฝนตอนกลางจนถึงตอนล่างเกิดจากลมมรสุมฝนประจำฤดูที่ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทย
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนยังคงเท่ากับเมื่อวานค่ะอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ฝนส่วนใหญ่เกิดในพื้นที่ป่าและพื้นที่ภูเขา
คลื่นจุดไหนที่มีฝนอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรโดยเฉพาะทะเลอันดามันตอนบนค่ะ
วันนี้อุณหภูมิระหว่างวันไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะแต่ว่าความชื้นในอากาศค่อนข้างสูงค่ะ
ค่าเฉลี่ยอุณหภูมิวันนี้วัดได้ ยี่สิบสองถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส
กรุงเทพมหานครฝนน้อยค่ะมีโอกาสเกิดฝนได้เพียงร้อยละยี่สิบของพื้นที่เท่านั้นค่ะ
เหลืออีกเพียงสองสัปดาห์เท่านั้นสำรองน้ำเอาไว้ใช้ก่อนที่ฝนจะทิ้งช่วงในช่วงเดือนหน้านะคะ

สวัสดีค่ะ